คุณผู้ชมคะเวลาที่จะขับรถถ้าเกิดเราไม่คุ้นชินเส้นทาง
ปรากฏว่าไปตกคลองทำให้รถจมไปทั้งคันแล้ว
ก็เสียชีวิตนะคะนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะ
ต้องรีบไปงมอะต้องรีบไปงมแล้วก็กู้ทั้งรถกู้ทั้งร่างเนี่ย
ขึ้นมาบนบกค่ะจุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนเรียบคลองประปามหาสวัสดิ์นะคะ
ที่ไซน้อยของจังหวัดนนทบุรีกู้ภัยร่วมกตัญญูนี่นี่นี่
รถคันนี้นี่แหละค่ะชุดประดาน้ำชาวบ้าน
นี่ช่วยกันลากรถ เอส ยู วี สีขาวคันนี้เนี่ยขึ้นมาจากน้ำ
ตอนแรกคือจมไปมิดเลยนะ เนี่ยตอนที่เอารถขึ้นมาเห็นไหมคะ
ตอนเอารอกดึงดึงแล้วก็ลากขึ้นมาบนฝั่งเนี่ย
ปรากฏว่ามองไปในรถนะตรงที่นั่งคนขับเจอศพคนขับเป็นผู้หญิง
คือนางสาววารินรัตนาธาราสวัสดิ์อายุหกสิบหกปีค่ะ
แล้วเห็นเลยแหละว่ามีศพอยู่ในรถพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์
บอกว่าตอนนั้นเขาก็จอดรถอยู่ใกล้กับสะพานข้ามคลอง
เห็นแล้วแหละรถคันนี้ ตอนแรกก็ขับมาตามปกตินะ
แล้วก็มาจอดอยู่จอดอยู่ไม่นานนะคะประมาณนักสองสามนาที
หลังจากนั้นจู่รถค่อยพุ่งลงไปในคลองเลย
แล้วรถลอยห่างจากฝั่งห่างจากฝั่งไปเรื่อย
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นี้พยายามจะไหว้ไปช่วยแล้วนะ
แต่ว่าไหว้ไปไม่ถึงค่ะรถมันหนักใช่ไหม
พอลงไปได้ไม่เท่าไหร่ไม่นานหรอกค่อยจมค่อยจม
ทีนี้สิ่งที่ทำได้ต้องเอาเชือกมาผูกท้ายรถก่อน
กลัวเหลือเกินว่ารถจะไหลไปตามกระแสน้ำหรือว่าจะจมหายไป
ทีนี้พอเอาเชือกผูกท้ายรถได้ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือนะคะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะหลานสาวคนตายก็เดินทางมาถึงค่ะ
หลานสาวคือนางสาวพัทริยารัตนมนตการค่ะ
พอมาถึงก็บอกว่าเนี่ยผู้เสียชีวิตเป็นคุณน้าของเธอ
คุณน้าขับรถมาจากสมุทรปราการจะไปทำบุญกับเพื่อน
น้าไม่ได้บอกหรอกว่าจะไปทำบุญที่ไหน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบ้านเพื่อนของน้าอยู่ที่ไหน
คือบอกแค่ว่าหลังจากทำบุญเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปนอนที่บ้านหลาน
แล้วแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะจุดตรงนี้ที่นนทบุรี

เพราะว่าตอนแรกคือขับมาจากสมุทรปราการใช่ไหมคะ
แล้วก็เลยบอกว่าเอ๊ะน้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า

หลานบอกว่าปกตินะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
แล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้คือหลานเองก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าสาเหตุมาจากอะไร
แต่มีข้อมูลจากที่นักข่าวของเรานี่ค่ะ

คุณเห็นไหมเป็นรอยเหมือนกับเป็นร่องรอยล้อรถวิ่ง

ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ๑๕๐เมตร
คือพอรถไปเลาะริมคลองใช่ไหม
แล้วก็เหมือนกับหักมาขึ้นมาบนถนน
แล้วก็เจอรอยล้ออีกจุดหนึ่งห่างจากสะพานปูนข้ามคลองประมาณสักห้าสิบเมตรได้ค่ะ
ทำไมขับถึงลงไปตรงนั้นได้นะ
มันเหมือนกับขับแปลกเส้นทางของรถเห็นไหม
ตรงนี้ค่ะน่าสงสัยมากแล้วลักษณะเนี่ย
คนขับมีสติไหมพยายามประคองรถไหม
หรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องหักพวงมาลัย
จนมันเป็นรอยล้อไปตามทางย่าตามทางถนนแบบนี้
หรือว่าทางมันมืดคนขับนึกว่าเป็นอีกเลนอะไรหรือเปล่า
คือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ถนนเส้นนี้นะมันเป็นถนนลูกรัง
ไม่ได้มีไฟส่องสว่างหรอกคุณแล้วก็ไม่มีคนใช้ด้วย

ที่จะใช้ถนนเส้นนี้สัญจรไปมาก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหม
พอหลงมาเสร็จแล้วปั๊บอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่รู้ว่าอันไหนถนน
อันไหนลูกรังอันไหนคลองนั่นสิ

จนกระทั่งรถไปตกคลองเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวต้องไปดูนะคุณผู้ชมอันดับแรกเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนว่า
รอยล้อตรงนี้มันใช่รอยล้อของรถผู้ตายหรือเปล่า
คือถ้าเกิดใช่มันก็จะได้สืบต่อค่ะว่าเพราะอะไร
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็อาจจะได้รู้ว่าอันนี้คนละเรื่องกันคนละเคสกันนะคะ